ผมเลยบอกว่ามันไม่ใช่คุณเข้าใจผิดแล้ว
ผมเลยเดินเข้าไปประชิดเขามากขึ้น
จากนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็พูดว่ามาสิเอาสิเอาเลย
จังหวะนั้นผมเลยโขกหัวเข้าไป และก็มีภาพดังที่เห็นครับ
ที่มาด้วยความสันติอหิงสานะครับ เราคือม็อบที่ต้องการ

ก็คือว่า อย่างที่
ตอนนี้คือผมมีคดีทำร้ายร่างกาย
นะครับผมจากผู้ที่ว่า
นะครับผมแต่เดี๋ยวขอแจ้ง

คนไทยนะครับ ได้ได้อะ

ร่างระบอบรัฐธรรมนูญใหม่ด้วย การโหวตจากเสียงของประชาชนนะครับผม
แต่ด้วยเหตุการณ์ที่ว่าเมื่อเขาเขาบอกผมมาว่าเขาอยู่ประเทศไทยมาหลายปี
แล้วด้วยความคิดแล้วทัศนคติที่ต่างกัน ซึ่งแรกๆมันเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเฉยๆครับ
ตอนแรกเขาได้ถามผมมาว่า คุณอยู่ประเทศไทยเนี่ยคุณอายุเท่าไหร่
เขาถามผมว่าคุณอายุเท่าไหร่คุณทำงานอะไร แล้วคุณรู้เกี่ยวกับการเมืองมากแค่ไหน
ผมก็ได้แจ้งไปว่าส่วนตัวผมผมไม่ได้มีความรู้เรื่องด้านการเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่สิ่งที่ผมรู้คือที่เรามาเรามาแสดงจุดยืนเฉยๆเราไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ทีนี้มันเริ่มมีการปะทะทางคารมมากขึ้นนะครับผม
อย่างเช่นเริ่มต้นเลยก็คือว่าเขาบอกว่าเขาสงสารพ่อแม่ผมที่มีลูกต้องออกมาก่อความเดือดร้อนให้ประเทศชาติอย่างนี้
ตรงนี้ผมขอแจ้งเข้าไปว่า ขอโทษนะครับยู พ่อแม่ฉันเขาไม่ได้มีปัญหาในการชุมนุมตรงนี้
แล้วถามว่าการที่เรามาชุมนุมเราไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
เราแค่มาทวงความเป็นมนุษย์ของพวกเราคืน จนที่ว่าผมยังพูดไม่เสร็จเขาก็ขัดขึ้นมา
เขาบอกว่าคุณรู้ไหมว่าเศรษฐกิจของพัทยาเนี่ยตอนนี้มันล่มจม
เพราะว่ามีคนอย่างพวกคุณมาชุมนุมที่กรุงเทพแล้วก็ที่พัทยาแล้วก็ทั่วประเทศไทย
ผมเลยแจ้งเข้าไปว่าผมถามหน่อยว่าการชุมนุมของพวกเราเนี่ยเริ่มต้นเมื่อไหร่ครับ
มันเพิ่งเริ่มต้นมาไม่กี่เดือน แต่ว่าการที่ว่าเศรษฐกิจมันล่มจมตอนนี้เศรษฐกิจมันตกต่ำ
ไม่มีนักท่องเที่ยวมาจริงหรือไม่ว่าตั้งแต่ประยุทธ์มา
อันนี้คือผมถามเขา เขาบอกว่ามันไม่จริง พวกฉันยังอยู่สบายเลย
ผมก็เลยตอบไปว่าใช่พวกคุณอยู่สบายพวกคุณสามารถซื้อข้าวกินมื้อละพันได้
แต่พวกผมแค่มื้อละห้าสิบบาทพวกผมยังหายากเลย
ตรงจุดจุดนี้ผมก็เดินถอยออกมา แล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็ยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เขาชี้หน้ามาแล้วเขาบอกว่าคุณมันขยะ
แต่ตอนแรกคือเขาชี้มาหาผมก่อนผมเลยเดินเข้าไปเออเลยเดินเข้าไป
แล้วเขาก็ผมก็เลยตั้งคำถามเขาว่าทำไมคุณถึงพูดมาอย่างนั้น
เขาบอกว่าก็พวกคุณขยะไหมพวกคุณมาสร้างความเดือดร้อนให้พวกเรา
ผมบอกว่าพวกเราคือใครที่คุณหมายถึงคุณหมายพวกเราคือใคร
แค่คุณกับลูกและภรรยาคุณเหรอ
ผมถามหน่อยคือผมตั้งคำถามเขาผมถามหน่อยว่า
การที่เรามาชุมนุมตรงเนี้ยมันแค่จอมเทียน
เราไม่ได้ตั้งชุมนุมทั่วพัทยาแล้วประชากรผู้ชุมนุม
ก็ไม่ได้มีถึงเป็นหมื่นเป็นแสนคนเหมือนในกรุงเทพ
ถามหน่อยว่าการที่มาชุมนุมไม่ถึงหลักร้อย

เขาก็ตอบผมมาว่าใช่ฉันคิดว่าลูกหลานฉันโตมา
ไม่จำเป็นต้องมาเจออย่างนี้นี่ลูกฉันตัวเล็กนิดเดียวเอง
ยังต้องมาอยู่ในพัทยาและต้องมาเจอพวกคุณชุมนุมอย่างนี้
จากนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็เอามือกวาดอย่างนี้
เราก็ด่าว่าคนพวกนี้คือขยะทั้งนั้น
เป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดการการเสื่อมเสียในด้านเศรษฐกิจของประเทศไทย
ผมเลยบอกว่ามันไม่ใช่คุณเข้าใจผิดแล้ว
ผมเลยเดินเข้าไปประชิดเขามากขึ้น
จากนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็พูดว่ามาสิเอาสิเอาเลย
จังหวะนั้นผมเลยโขกหัวเข้าไป แล้วก็มีภาพดังที่เห็นครับ